ฉันว่าเป็นเหตุการณ์หนึ่งในล้านนะคะแล้วผู้ชายคนนี้อายุ สี่สิบเอ็ด ปีไม่ควรจะมาจบชีวิตด้วย
ด้วยลักษณะแบบนี้เลยคุณรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น
ไปเดินออกกำลังกายที่หนองน้ำ
แล้วปรากฏว่าลื่นค่ะไปเหยียบย่าแล้วลื่น
ตกลงไปในหนองน้ำตรงนี้ช่วยเหลือตัวเองขึ้นมาไม่ได้สุดท้ายเสียชีวิตนะคะ
โอ้โหเหตุการณ์นี้คือเป็นอุบัติเหตุแหละใช่แต่ว่ามันไม่ควรจะเกิดขึ้นไง
นี่ตรงนี้ฝนตกด้วยถนนอาจจะลื่นแล้วก็ไอ้พงหญ้าต่างเนี่ยอาจจะลื่นเนี่ยนะคะ
ที่เกิดเหตุเนี่ยคุณผู้ชมตรงนี้ก็คือหนองน้ำสาธารณะขนาดใหญ่
ชาวบ้านเรียกว่าหนองโนนแท่นนะคะในพื้นที่อำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
ตรงนี้เนี่ยจริงแล้วเป็นสถานที่จัดกิจกรรมประเพณีต่าง
แล้วก็คนชอบออกกำลังกาย
เจ้าหน้าที่ก็ได้รับแจ้งไงได้รับแจ้งว่าตรงนี้มีคนจมน้ำ
ไปค้นหาสักประมาณ สามสิบ นาทีจึงพบร่างผู้เสียชีวิต
ชื่อว่าคุณอัศวินอายุ สี่สิบเอ็ด ปีตำแหน่งนักสุขาภิบาลชำนาญการค่ะ
เบื้องต้นเนี่ยไปชนะสูตรศพนะคะก็ไม่พบร่องรอยการถูกทำร้าย

แต่ชาวบ้านสี่ชาวบ้านคนเห็นเหตุการณ์เล่าบอกว่า
ผู้ตายชอบเดินออกกำลังกายตรงนี้เป็นประจำ
วันเกิดเหตุก็เดินตามคันคูหนองน้ำสาธารณะ
แล้วก็มีย่าวัชพืชปกคลุมเต็มไปหมดเลย
ช่วงนี้ฝนตกอาจจะทำให้บริเวณนั้นลื่น
ก็อาจจะทำให้ผู้ตายลื่นล้มหน้าขมัมลงไปในหนองน้ำ

ญาติเองบอกว่าไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิต
หลังจากนี้แล้วก็จะรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป